โตโน่กันฤทธิฮั่นแกงส้มนะคะตั้มกั้งโอ้โหจัดเต็มกันซะละเกินนะคะ
วันก่อนเมื่อวานไปเจอคุณกัน
เขาบอกว่าโล่งมากเพราะไม่ต้องแต่งหญิงแล้วค่ะ

มันมีช็อตที่คุณกานพัฒน์กับหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์จูบกันเลย

แล้วทำไมมันจูบกันได้แบบสนิทใจกันสักขนาดนี้นะคะ

จริงหรือเปล่า

เราอยากให้ทุกคนได้ภาพนั้นเกิดขึ้น

พี่แจ๊คแล้วมันไม่ใช่แค่จูบครับบางทีอะ
ผมนอนคว่ำอยู่อย่างนี้
มันก็มานอนแบบคู่กระดึ๊บกระดึ๊บบนตัวผม
มันเป็นแบบอารมณ์แบบเพื่อนเล่นกัน

ฟังเสียง อะ อะ เขาบอกว่าอย่าง
เนี่ยเปย์สาวซื้อสร้อยใหม่ให้ เออ

จะว่ายังไงนะคะไปฟัง
เลยค่ะ มันเป็นเรื่องแบบ ขำๆเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ

กรณพัฒน์แบบซื้อสร้อยแบบลงทุนป่าอะไรให้
ให้คนที่แบบจีบหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับ
มันเป็นเรื่องแบบขำมากแล้วก็เอามาเล่นกันบนคอนเสิร์ต
เอาเรื่องจริงมาพูดล้อเล่นกันแบบนี้นะคุณ
ส่วนน้องกันนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไปเกาหลีแล้วนะคะ